ดูความคืบหน้าเหตุสงกรานเดือดที่เกิดขึ้นที่อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรกันหน่อย
เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นสองกลุ่มเขาทะเลาวิวาสสุดท้าย
สาดกระสุนปืนแทนสาดน้ำนะคะแต่เคราะห์ร้ายค่ะ
เพราะว่ากระสุนปืนมันไปโดนพลเมืองดี
เหตุการณ์นี้บาดเจ็บสามแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยหนึ่งรายนะคะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมนี่คือหนึ่งในผู้ต้องหานะคะก็คือนายโต้ง
ชื่อจริงก็คือนายวีรวัตรพงรื่น
ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพิจิตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่ตำรวจไปสอบปากคำผู้ต้องหา
แล้วก็พลตำรวจตรีธวัชชัยมวลนารา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิจิตรบอกว่า
นายโต้งให้การยอมรับสารภาพว่าได้ร่วมก่อเหตุจริง
โดยมีปัญหากับคู่อริมาก่อน
หากพบเจอหน้ากันที่ไหนก็จะมีเรื่องทันที

มาเจอกระทั่งล่าสุดที่งานสงกรานในคืนวันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
จึงใช้อาวุธปืนที่พกมาด้วยยิงต่อสู้กัน
อ้างบอกว่าอีกฝ่ายเริ่มก่อน
โดยมีพลเมืองดีก็คือนางสาวปิยดามั่งมีน้องอายุสิบเจ็ดปีเองนะคะ
เป็นเกราะกำบังให้อีกฝ่ายหนึ่งแล้วน้องก็โดนลูกหลงจนกระทั่งเสียชีวิต
บอกว่าปืนอะปืนของคนก่อเหตุเนี่ยพอไปตรวจสอบแล้ว ปรากฏว่าซื้อมาจากตลาดมืด เดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อนะคะว่าหามาได้ยังไง จากการขยายผลตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าจริงๆแล้วผู้ร่วมขบวนการการก่อเหตุครั้งนี้
มีอีกตำรวจบอกว่าเตรียมที่จะออกหมายจับเพิ่มเติม สามถึงสี่ คน
โดยพฤติการนั้นนะคะมีทั้งร่วมในการทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ยิงปืนหนึ่งในนั้นก็คือนายแสบ
ที่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งหากชัดเจนแล้วก็จะสามารถ
ขอสารอนุมัติออกหมายจับทันทีส่วนคู่อริของนายโต้งที่บาดเจ็บ
แล้วก็ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
อยู่ระหว่างสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
หากพบว่าไปเชื่อมโยงนี่แหละก็จะมีการออกหมายจับเพิ่มเติม
ส่วนนายโต้งนะคะเบื้องต้นตำรวจได้มีการออกหมายจับ
แล้วก็มีการตั้งข้อหาหนัก สาม ข้อหาด้วยกัน
ฆ่าผู้อื่นสองพยายามฆ่าผู้อื่นสามพกพาอาวุธปืน
และคัดค้านการประกันตัวกับศาลนะคะเนื่องจากเกรงว่า
ผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายโต้งเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปยุ่งเหยิง
พยานหลักฐานแล้วก็หลบหนีไปได้
แล้วหลังจากนี้ก็จะมีการขยายผลเพิ่มเติมค่ะ